สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับณขณะนี้บรรยากาศที่บริเวณที่ผมยืนอยู่นะฮะ
อยู่บริเวณใจกลางของถนนราชประสงค์

เมื่อสักครู่ทางทีมข่าวเราพยายามที่จะขึ้นสัญญาณที่จะรายงานสด
แต่ว่าคนค่อนข้างเยอะทำให้ปริมาณสัญญาณเนี่ยไม่มี

แต่ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าณตอนนี้กลุ่มของ
กลุ่มของผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มนักเรียนเลวเนี่ย
อยู่ระหว่างการปลาใสอยู่บนเครื่องขยายเสียง
เพื่อที่จะปลุกระดมกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณจุดนี้ครับคุณภาคภูมิครับ
ณจุดที่ผมยืนอยู่มองไปเนี่ยจะเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมยาวไปถึง
ด้านท้ายของห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีราชประสงค์ส่วน
ด้านขวามือของผมเนี่ยจะเห็นผู้ชุมนุมยาวไปจนถึงโรงแรมฮอลิเดย์อินครับคุณภาคภูมิครับส่วนด้านซ้ายมือซึ่งเป็นทางไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ตอนนี้มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยตั้งแนวไว้อยู่เป็นจำนวนมาก
อยู่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลาย
สิบกองร้อยครับคุณภาคภูมิครับซึ่งยังไม่ทราบว่าภายหลังจากนี้เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกา
ตามที่ทางตำรวจประกาศว่าให้กลุ่มผู้ชุมนุมยกเลิกการชุมนุมเนี่ย
จะมีปฏิบัติการอะไรออกมาจากตำรวจหรือไม่
แต่ล่าสุดณขณะนี้ผมได้รับจดหมาย
นั่นก็คือว่าพนักงานทุกคนที่อยู่ในภายในห้างเนี่ยต้องออกภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ครับคุณภาคภูมิครับ
ครับ ท่านเท่ากับว่าที่ทางไม้ระยองแกนนำบอกกับทางผู้ชุมนุมว่าตำรวจแจ้งให้เลิกการชุมนุม สิบแปดนาฬิกา
อันนี้คือการแจ้งจริงใช่ไหมครับคุณภูริพัฒน์
ถูกต้องครับเมื่อสักครู่เนี่ยตำรวจประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงที่อยู่บริเวณด้านหน้าของโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณนะฮะ
มาประกาศใส่เครื่องขยายเสียงว่าให้กลุ่มผู้ชุมนุมทุกคนเนี่ยเลิกชุมนุมในเวลาสิบแปดนาฬิกา
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนที่พบเห็นรถของตำรวจที่เข้ามาประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงเนี่ย
ระดมกันวิ่งเข้าไปประชิดรถของทางตำรวจ
จนจนมุมด้วยจำนวนของกลุ่มมวลชนที่ล้อมรถไว้จนสุดท้ายก็ต้องยอมออกไป
คือตอนนี้เนี่ยสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเหลืออีกสิบนาที
คือถ้าดูจากจำนวนผู้ชุมนุมหรือว่าท่าทีในขณะนี้สิบแปดนาฬิกา
ถ้าพูดง่ายก็คือเขาคงไม่เลิกชุมนุมตามที่ตำรวจแจ้ง
จากนี้ไปในขั้นตอนต่างจะทำยังไงฮะ
ทางกลุ่มแก่นำยืนยันว่าวันนี้จะปักหลักค้างคืนที่ห้างสรรพสินค้า
ขออภัยครับที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ทางตำรวจ
ผมคิดว่าก็คงมีแผนปฏิบัติการที่จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่นะฮะ
แต่อาจจะเป็นเหมือนเมื่อคืนที่อาจจะต้องรอให้กลุ่มมวลชน
เกิดความเหนื่อยล้าหรือว่ากลุ่มมวลชนเดินทางกลับไปบางส่วน
ซึ่งณตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าหากปฏิบัติการเช่นนั้นแล้ว
ณวันนี้ตั้งแต่เวลาถ้าเกิดจะปฏิบัติการตอนเวลาสิบแปดนาฬิกาเนี่ย
อาจจะปฏิบัติการได้ไม่เต็มที่เพราะกลุ่มมวลชนค่อนข้างเยอะมากครับคุณภาคภูมิครับ
ครับอันนี้เป็นตามความคาดหมายนะครับซึ่งต้องต้องรอฟังตำรวจเขาอีกทีนึงนะฮะ
หรือว่าต้องดูท่าทีของทางกลุ่มผู้ชุมนุมอีกทีหนึ่ง ครับครับท่านท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าเมื่อช่วงบ่ายคุณ
ครับว่าหากมีการชุมนุมเนี่ยทางตำรวจจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่นะฮะและมีการเตือนทางกลุ่มผู้ชุมนุมไปแล้วผ่านการแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาซึ่งนั่นก็ไม่ทำให้ผู้ชุมนุมย่อท้อนะฮะยังคงเดินทางมาสมทบอย่างต่อเนื่องคุณภาคภูมิครับ ครับครับคุณภูริพัฒน์
ได้ฟังหรือว่าดูท่าทีของแกนนำที่ยังหลงเหลืออยู่ในขณะนี้

คือเกรดชนทิชาแล้วก็ไม้ระยองใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับมีคุณฟอร์ตทัศเทพแล้วก็ครูใหญ่ขอนแก่นด้วยนะฮะที่
ที่มาเป็นแก่นำในวันนี้
แต่ตัวของคุณเกดชนทิชาแจ้งเร็วเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นในเวทีปราศัยแต่อย่างใด
ชุมนุมในวันนี้ต้องบอกคุณภาคภูมิแบบนี้ครับว่า
บรรยากาศที่เห็นเนี่ยเราเห็นเด็กเห็นเยาวชนเห็นนักศึกษาเป็นจำนวนมาก
กลุ่มคนที่สูงอายุหรือว่ากลุ่มคนที่มีอายุมากค่อนข้างประปราย
ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเด็กอาจจะเดินทางมาจากภายหลังเลิกโรงเรียนภายหลังจากที่เรียนเสร็จ
มาชุมนุมตรงที่บริเวณนี้คุณภาคภูมิครับ
ครับท่าที่เขายังประกาศเช่นเดิมใช่ไหมครับเกี่ยวกับข้อเรียกร้องต่าง
ที่มีมาตลอดในช่วงการชุมนุมหลายครั้งในช่วงก่อนหน้านี้ครับ
ถูกต้องครับข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของกลุ่มผู้ชุมนุม
ยังคงประกาศผ่านเวทีปราศัยอย่างอย่างต่อเนื่องครับคุณภาคภูมิครับ
แล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะลดข้อเรียกร้องทั้งสามข้อแต่อย่างใดครับคุณภาคภูมิครับ
การจราจรแถวนั้นณขณะนี้เป็นยังไงฮะคุณบุริพัฒน์
อย่างรถไฟฟ้านี่เขายังเดินเดินรถตามปกติใช่ไหม
การจราจรที่รถไฟฟ้าเนี่ยยังคงเดินรถตามปกติครับแต่กรมขนส่งทางรางเนี่ยออกประกาศ
ว่าอาจจะต้องมีความเข้มงวดในการตรวจตามากขึ้นเป็นพิเศษ
ซึ่งนั่นก็สอดคล้องกับการประกาศของพรกรฉุกเฉินที่รัฐบาลเพิ่งประกาศออกมานะฮะ
ประชาชนไปใช้เส้นทางอื่นโดยรอบถนนราชประสงค์
ช่วงเป็นช่วงเวลาพามไทม์นะฮะคาดว่าอาจ
ตำรวจคาดว่าอาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง
เนื่องจากว่าตรงจุดนี้เป็นจุดใจกลางเมือง

ทำให้การจราจรในบางจุดนั้นกลายเป็นอัมพาตได้คุณภาคภูมิครับ ครับคือ
เดินข้ามต่างนี่คนก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน
ก็เยอะอยู่พอสมควร
ต้องครับ ด้านล่างนี่ตรงแยกนี่คือเต็มเต็มพื้นที่ตรงสี่แยก

ตรงสี่แยกเต็มพื้นที่เลยคุณภาคภูมิ
ครับจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยสามารถสังเกตเห็นได้โดยง่ายนะฮะ
ที่จะไปถึงสถานีรถไฟฟ้าชิดลมคุณภาคภูมิครับ
ส่วนฝั่งด้านหน้าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจะมีกลุ่มมวลชนบางส่วนที่อยู่บริเวณตรงนั้น
เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นที่ปฏิบัติการของตำรวจ
โดยมีตำรวจเนี่ยคอยวางแนวไว้หลายหลายกองร้อยอย่างที่คุณบอกคุณภาคภูมิไปนะฮะ
แล้วก็ยาวไปจนถึงด้านหน้าของห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีราชดำริแล้วครับคุณภาคภูมิครับ ครับ
ผมเห็นภาพที่คุณภูริพัฒน์แล้วก็ทีมข่าวของเราส่งเข้ามาณขณะนี้
ท่านผู้ชมก็ดูอยู่พร้อมกันเนี่ยนะฮะคุณภูริพัฒน์
เห็นเวทีของเขาเขาตั้งเวที เวทีนี้อยู่จุดไหนฮะคุณภูริพัฒน์
คือเวทีของแกนนำเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นรถขยายเสียงลักษณะของรถขยายเสียงชั่วคราวคุณภาคภูมิครับ
ของเวทีมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมได้สอบถามแก่นำว่า
ใช่รถของเวทีเมื่อคืนไหมแก่นำก็บอกว่า
อาจจะใช้รถของเวทีเมื่อคืนที่ไปรื้อกลับมา
แต่ตอนนี้เนี่ยคือ

ขนย้ายเวทีเข้ามาในพื้นที่คุณภาคภูมิครับแต่
รถเครื่องขยายเสียงที่เรากำลังเห็นอยู่นะตอนนี้เนี่ย
ก็เพิ่งมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั่นเองนะครับคุณภาคภูมิครับ
เมื่อประมาณสามสิบนาทีที่ผ่านมานี่เองซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
ทางแก่นำต้องประกาศผ่านทรโขง
ฮะโทรโข่งซึ่งมัน
เสียงเนี่ยไม่ไม่ถึงไม่ถึงมวลชนที่ที่
มาโดยรอบเป็นจำนวนมากทำให้ตอนนี้
ต้องมีการกระจายแก่นำไปอยู่หลายจุด
อยู่ด้านหน้าห้างแกนไฮแอดเอราวันไปอยู่บริเวณด้านหน้า
ของห้างเกษรพาซ่าหรือว่า
อยู่บริเวณด้านใจกลางราชประสงค์
คือบริเวณเวทีใหญ่จุดใหญ่ใหญ่เนี่ยจะเป็น
จุดใจกลางของราชประสงค์ใต้ของ
ไม่อนุญาตให้ใครขึ้นไปตลอดเวลาจะคอยตลอดเวลา

เดินมาเดินไปมาแต่พอกลุ่มมวลชนเห็นว่า
มีใครเดินไปมาก็จะส่งเสียงเหินร้อง
แล้วก็ชูสามนิ้วเป็นสัญลักษณ์เพื่อที่จะไล่ให้กลุ่มนั้นกลับไป
สุดท้ายกลุ่มดังกล่าวนั้นก็ต้องออกไปคุณภาคภูมิครับ

เป็นช่วงของบริเวณ ทางเชื่อมที่จะเข้าห้างเกษรพลาซ่าตอนนี้ยังไม่ได้ปิดนะฮะ ครับ
ยังมีกลุ่มมวลชนกลุ่มประชาชนไปใช้บริการครับ
ได้ครับคุณภูริพัฒน์ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวยังไงรายงานสดเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ
ขอบคุณนะครับช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบอีกที่หนึ่งนะครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่แถวแถวประตูน้ำนะครับ
ใกล้แยกราชประสงค์เหมือนกันนะครับ คุณวิรยุทธ์ครับ

ครับคุณผู้ชมครับยิ่งใกล้พบค่ำบรรยากาศของการชุมนุมก็ยิ่งคึกคืน
แล้วก็มีผู้ชุมนุมหลั่งไหลเข้ามาร่วมการชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
จุดที่ผมยืนบรรยายอยู่ตรงนี้นะครับคือบริเวณถนนราชดำริขาเข้าใกล้กับประตูน้ำนะครับ
ซึ่งจะเป็นปลายแถวของการชุมนุมนะครับ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้จะมีการนำแผงเหล็กนั้นมาปิดกั้นนะครับ
จากเดิมที่ได้มีการปิดกั้นอยู่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวอร์
จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการขยายพื้นที่การปิดกั้นออกมาอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
โดยวิธีการนะครับก็จะใช้ รถจักรยานยนต์กลุ่มรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
ในการ เปิดพื้นที่ด้วยการ ขับแล้วก็บีบแต่เพื่อเคลียร์พื้นที่นะครับ
จากนั้นกลุ่มมวลชนก็ได้มีการยกแผงเหล็กแล้วก็วิ่งมาปิดกั้นพื้นที่ในระยะทางร้อยเมตรต่อมานะครับ
ส่วนทางด้านถนนราชปารสนะครับ
ส่วนทางด้านถนนราชปารสนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า
มีประชาชนนะครับทยอยหลั่งไหลเดินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเวลาเลิกงานของกลุ่มประชาชน
แล้วก็ใช้เวลาหลังเลิกงานในการเข้ามา
นี่คือย่านรัชประสงค์นะครับที่ชุมนุมนัดหมายกันชุมนุมต่อในวันนี้นะครับ